มีวัยรุ่นมีนักเลงเข้าไปรุมทำร้าย
เข้าไปมีเรื่องทะเลาวิวาสกันในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉิน
คุณผู้ชมคิดว่ามันจะมีมาตรการป้องกันยังไงได้ไหม
หรืออยากที่จะให้มีบทลงโทษยังไง
กับคนที่ก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าคือเราไม่รู้เลยอะ
ว่าคนที่อยู่ในห้องฉุกเฉินจะเป็นญาติเราหรือเปล่า
ค่ะแล้วห้องฉุกเฉินส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่

มันจะไปทำให้การดูแลของเจ้าหน้าที่เป็นอุปสรรคหรือเปล่า
อยากลงโทษอย่างไรคุณผู้ชมส่งความคิดความเห็นกันเข้ามาได้นะคะ

เป็นคลิปวัยรุ่นตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ทางเพจอำเภอป่าคาดเขานำมาลง
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่นั้นจับกลุ่มตัวคนผิดมาลงโทษให้ถึงที่สุดนะคะ
ภาพวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตามภาพที่ปรากฏเป็นนาทีที่วัยรุ่นบุกเข้าไป
หาคู่กรณีในห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
ของโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจนมีปากเสียงกัน
สุดท้ายก็ตรงเข้าไปชกคู่กรณีจนล้ม

คุณผู้ชมดูสิท่ามกลางคนเจ็บ
คือคนที่อยู่ที่พื้นคือยืนแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องฮิ้วปีกอยู่เห็นไหมคะ
นี่ก็ต่อยกันข้ามหัวไม่ได้แคร์อะไรเลยอะ
คนเจ็บก็นอนอยู่เจ้าหน้าที่ก็กำลังรักษาอยู่เนี่ยนะคะ
คือทางเพจเขาระบุว่าเคยเห็นข่าวเกิดขึ้นในบ้านอื่นเมืองอื่น
ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นคลิปความป่าเถื่อนของพวกวัยรุ่น
ทะเลาะชกต่อยกันในห้องฉุกเฉิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ฝากตำรวจสภปากคาดบึงกาฬและฝ่ายปกครองนำคนผิดมาลงโทษด้วย
เนี่ยดูสิชกกันนอนแน่นิ่งไปเลยค่ะ
คือล้มทับกู้ภัยค่ะเอางี้เลยดีกว่า

พยาบงพยาบาลก็ไม่รู้จะรักษากันยังไงต่อ
อืมคือเขาก็ระบุต่อด้วยนะในเพจเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนน่าจะเป็นมาอย่างไร

แต่ว่ามาชกต่อยกันมาทะเลาะวิวาดกัน

ที่เป็นสถานที่รักษาผู้ที่เจ็บป่วย
ทีนี้เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะคุณผู้ชม
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นต่อพฤติกรรมดังกล่าวจำนวนมากว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่และคนอื่นที่อยู่ในโรงพยาบาลโดนลูกหลง
ก็อยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะเพื่อจะได้เป็นคดีตัวอย่าง
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกอมรินทร์วงตาแสงพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกถึงกรณีนี้ค่ะว่า
เมื่อเช้าวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานายสุริวัฒน์พลขันอายุยี่สิบสองปี
เดินทางมาแจ้งความว่าขณะไปดูคอนเสิร์ตที่งานประเพณีแข่งเรือยาว
มีกลุ่มวัยรุ่นชกต่อยกันตัวเองเนี่ยถูกลุกหลงขณะเข้าไปห้ามเพื่อน
โดยโดนเตะที่ชายโครงบาดเจ็บก็เลยไปโรงพยาบาล
ขณะกำลังจะขึ้นเตียงให้หมอดูอาการเนี่ยก็มีวัยรุ่นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ไปชี้หน้าต่อว่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนตัวเองเนี่ยล้มลง
จากนั้นคู่กรณีก็ตามไปเตะที่หน้าอีกสองครั้ง ร้อยตำรวจเอกอมรินทร์บอกต่อว่าขณะน
ผู้เสียหายแทนแต่ว่าจะเข้ามอบตัวในภายหลัง
ส่วนนายศิวากรเข้ามอบตัวด้วยตัวเองค่ะ
เมื่อพบหน้านายสุริวัตรคนเจ็บจึงรู้ว่าที่แท้เนี่ยเป็นเพื่อนเก่า
ที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันนะคะคนที่ชกไปเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ก็มีการพูดคุยจนเป็นที่เข้าใจกันต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้ติดใจเอาความค่ะ
พนักงานสอบสวนจึงลงบันทึกประจำวันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบทรัพย์สินของโรงพยาบาล
เบื้องต้นก็ไม่ได้พบว่าอะไรเสียหายจึงไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ